คุณผู้ชมค่ะแฟนบุภเพสันนิวาสอยู่ทางไหนจ๊ะ

ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเราคว้าตัวผู้จัดมา

หน้าหน่อยภาคสองแม่เอายังไงนะครับ

เรื่องนี้พี่หน่องกระซิบมาตอนนี้คืบหน้าเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

เชื่อว่าแฟนของโป๊ปแล้วก็เบลล่านี่นะคะ
ตั้งตารอคอยแน่นอนสำหรับละครเรื่องพรมลิขิต

เป็นภาคต่อไงบุภเพสันนิวาสภาคสองนะฮะ
ซุ่มถ่ายทำกันมาหลายปีแล้วนะเอาจริง

เจอมาแล้วหลายอย่างนับครั้งกันไม่ถ้วนเลย
หน่องบอกว่าตอนนี้ก็เร่งสุดฝีมือเหมือนกัน
อยากจะให้ฉายเร็วทันใจแฟนที่รอกันอยู่นะฮะ
หลายคนก็บอกว่าเพิ่งดูหนังจบไปเหมือนกัน
จะได้หายคิดถึงมันจะได้แบบฟิลต่อเนื่องไง

แฟนคนละฟิลกับหนังอย่างสิ้นเชิงนะจ๊ะ
เพราะว่าเรื่องราวมันต่อเนื่องจากภาคแรกไง

ทั้งโป๊ปเบลล่านะก็ชื่นชมเลยว่า
คู่นี้เขาคีฟคาแรคเตอร์ได้ดีมาก

ไปกี่ปีกี่ปีคู่นี้ยังเคมีเข้ากันอยู่

แล้วต้องบอกว่าปีนี้พี่หน่องไม่ใช่มีแค่ละครเรื่องเดียวนะคะ

ฝ่ามรสุมโควิดถ่ายทำใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน

ในความเป็นจริงเล่นกันดีมาก
แล้วก็ในตัวละครคือ
ต้องบอกว่าต้องชมนักแสดงทั้งสองท่านมากคือ
เป็นตัวละครที่ รักษาความต่อเนื่อง

หรือว่าแม่เกดสุรางหรือการะเกดเองก็ต่อเนื่อง
แล้วจะบอกว่าคู่นี้น่ารักกว่าเดิมด้วย
ใครที่ชอบแล้วมาอันนี้จะดูไปยิ้มไปเลยค่ะ

แล้วก็คู่เนี้ยจะบอกว่าพี่บอยเขา
เรื่องนี้ไม่รู้เป็นอะไรหล่อมาก

เอ๊ะสงสัย เอ๊ะสงสัย
คู่กับน้องตานพิจักษณาซึ่งคอมเมอดี้ทั้งคู่ก็อยากให้ติดตาม
ชมค่ะ นี่นะพี่ น้องบอกเลยถ้ากระซิบถามเฮียบอยให้ดิฉันรู้เคล็ดลับเขาเลยไหมปัดทุกครีมลงจากเคาน์เตอร์ โทรหาแฟนเด็กเท่านั้นแหละ ชุ่มฉ่ำ หน้าเขียวฟูเลือดฝาด เลยเออ อืมอะไร เออ สดใสเลย เ อออุ้ยหน้าใส เลยโอ้ยอิจฉาตาบอยจริงๆเลยจริงนี้แหละคนมีความรักก็จะสดใสประมาณนี้แหละนะคะคุณผู้ชมค่ะค่ะ